ที่ทะเลภูเก็ตกันหน่อยค่ะ คือช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาปักธงแดงเขาก็เตือนเรื่องเกี่ยวกับคลื่นสูง ครับ
ปรากฏว่านักท่องเที่ยวคาซักสถานคนนี้ไม่เชื่อ
แล้วฝ่าไปค่ะก็เลยเกิดเหตุเลยค่ะสุดท้ายจมน้ำ
พอช่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภกรณพอได้รับแจ้งปั๊บว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจมน้ำ
นี่อยู่ตรงหาดกะตะนะที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตดูสิเอาขึ้นมาปั๊มหัวใจใหญ่เลยอะ lifeguard
กู้ภัยพลเมืองดีค่ะปั๊มหัวใจแบบนี้แต่สุดท้ายคุณผู้ชม
ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่อยู่นะคะ นักท่องเที่ยวเสียชีวิตค่ะ
และอายุยังน้อยอยู่เลยคุณอายุยี่สิบสี่ปีเอง
เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้นะจมน้ำเนี่ยไปประมาณนักสี่ถึงห้า
นาทีคือพยายามจะช่วยแหละและท้ายที่สุดไปเอาเรือเจสกีเนี่ย
ขี่เข้าไปหาแล้วก็กลับมายังฝั่งได้มาช่วยกันปั๊มหัวใจแต่
ไม่มีสัญญาณชีพแล้วอะค่ะท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะตำรวจก็เลย
กู้ภัยนำร่างส่งโรงพยาบาลฉลองเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน
ต่อไปเพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาก็ปักทงแดงเตือนแล้ว
ใช่เวลาทะเลภูเก็ตนะถ้าเตือนคลื่นลมแรงเขาแรงจริงนะ
คุณผมเคยไปเที่ยวตอนที่โอ้โหคลื่นลมมันแรงมากมันซัดเข้าหาชายหาด
เลยนะครับแต่ทีนี้มีคำเตือนนะว่าภาคใต้นะฮะแล้วก็ฝั่งอันดา
มันด้วยอย่างระนองพังงาและภูเก็ตนะคุณช่วงนี้ฝนฟ้า
คะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วก็ มีฝนตกหนักบางแห่งรวมถึงที่ ใช่
สำคัญคลื่นลมแรงฮะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยนะครับ นี่ไงที่คุณสืบสกุลพูดเนี่ยตอนนี้
ให้เฝ้าระวังตั้งแต่วัน ที่สอง สาม สี่ อันนี้กรมอุตุประกาศเตือนออกมานะคะค่ะ ครับใช่ครับ